ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะนักปั่นจักรยานค่ะ
โอ้โหคือเขาปั่นจักรยาน
ไปพุ่งเข้าชนกับท้ายรถที่เป็นรถสี่ล้อ
แต่มันเป็นลักษณะสี่ล้อขนของตู้ทึบแบบนั้น
คุณดูสภาพจักรยานจักรยานมันต้องตรง
แต่อันนี้คือชนคงแรงมากแล้วสภาพหักงอ
แล้วคาติดอยู่กับเนี่ยค่ะรถตู้ทึบส่งของแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนสามห้าเจ็ดสี่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
กู้ภัยพอได้รับแจ้งเหตุก็ไปเลยค่ะ
ไปถึงเนี่ยก็ไปเจอจักรยานมันสภาพเนี่ยถูกอัดติดอยู่กับท้ายรถเนี่ย
รถส่งของแบบนี้นะคะแล้วรถเนี่ยก็จอดอยู่ริมด้านซ้าย
ทีนี้ก็ไปเจอไปเห็นเลยว่ามีร่างของนักปั่น
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นก็ต้องรีบเอาผ้าขาวไปคลุมไว้นะคะ
อย่างที่บอกว่าตัวจักรยานเนี่ยมันหักเป็นสองท่อนเลยแล้วพับเข้าหากันเลย
คนขับรถตู้ทึบคนนี้บอกว่ายังไง
นายสุชาติเล่าแบบนี้ว่าเขาว่าไปขนของมาจากบ้านค่าย
กำลังจะไปส่งที่ชุมชนบ้านดอนเขตอำเภอเมืองระยอง
มาถึงที่เกิดเหตุเออมันมีเงาร่มไม้ดีจังเลย
คงจะร่มก็จอดรถกินข้าวหน่อยแล้วกันเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
ก็จอดชิดเขาบอกนะเขาจอดชิดเข้าขอบทางหลังเส้นขาวแล้วนะ
และยังเปิดไฟกระพริบส่งสัญญาณเตือนไว้ให้รู้ด้วย
ตอนนั่งกินข้าวอยู่อยู่ดีได้ยินเสียงชนอะไรสักอย่างมาชนโครม
เอ้าหันไปดูเห็นมีคนปั่นจักรยานปั่นจักรยานมาชนท้ายรถแล้วติดอยู่แบบนั้น
เจ้าตัวเดินออกมาดูตกใจนะคะรีบแจ้งกู้ภัยปรากฏ
ปั่นเสียชีวิตแล้วนะ

ปั่นจักรยานรายนี้สรุปว่าเป็นชาวต่างชาติด้วยนะ
แต่ว่าในตัวเนี่ยไม่พบเอกสารอะไรใดเลย
แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายเนี่ยนะคะศพของเขาเนี่ยไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลบ้านค่ายก่อนนะ
เพราะว่ายังไงก็ต้องไปติดตามหาญาติของคนเสียชีวิต
ก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์กับนักปั่นจักรยานนะ
ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ